จ้ำ คัดท้ายคัดท้าย

ได้ คัดท้ายนะเออ ไม่เคยเล่นอะ
กลัวเหมือน กันแต่ว่าน่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะครับ
สำหรับการล่องแก่งที่จังหวัดสุราธานี
เป็นส่วนหนึ่งของงานเปิดโลกท่องเที่ยววิภาวดีสืบสารประเพณีท้องถิ่น

โอ้น่าไปเที่ยวจริงนะคุณ
น้ำใสทีเดียวนะคะเหมาะมากสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงนี้

ตอนจุดสตาร์ทเนี่ยยังเบาะ

สำหรับการผจญภัยทางน้ำกับกิจกรรมล่องแก่งคลองยัน
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงอำเภอวิภาวดี

ตอนนี้ปริมาณน้ำเขาบอกว่ากำลังเหมาะกำลังพอดีเลยนะ
สำหรับการล่องแก่งที่ชอบเอ่อ
เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบการผจญภัย
โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงและก็ชุมชน
ให้การดูแลความปลอดภัยแล้วก็ให้บริการเรือด้วย
เพื่อที่จะล่องไปตามสายน้ำที่เย็นสบาย
เขายืนยันว่าน้ำใสสะอาดนะคะ
สามารถเลือกล่องแก่งได้ตั้งแต่ระยะหนึ่งชั่วโมง
ใครแข็งแกร่งหน่อย สาม ชั่วโมง
โดยจะมีแก่งอุปสรรคมากกว่าสิบแก่งนะคะ
แก่งที่ธรรมดาหรือว่าแก่งที่ทำให้เรือพลิกได้
ธรรมชาติสองฝั่งคลองยันที่ยังคงสมบูรณ์
จนถึงเขตของชุมชนก่อนที่จะมาขึ้นเรือที่ท่าน้ำบ้านบางไต
ตำบลตะกุกเหนือเพื่อให้อาหารปลาพวงเป็นสัตว์น้ำประจำถิ่นค่ะ
นายกัมปนาศกลิ่นสวคนในอำเภอวิภาวดีบอกว่า
อยากเชิญชวนประชาชนทั่วไปและก็นักท่องเที่ยวได้
มาทำความรู้จักกับอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้มากขึ้น
หลังจากที่ยกฐานะจากกิ่งอำเภอเป็นอำเภอวิภาวดี
ตอนนี้ สิบ ปีผ่านไปแล้วนะคะ ซึ่งภายในงานนี้
เปิดโลกท่องเที่ยววิภาวดีสืบสารประเพณีท้องถิ่นนี่เป็นชื่องาน
จัดขึ้น ห้าถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ น่าไปน่าไป
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับรากย่าแล้วก็ชวนคนไทยให้มาท่องเที่ยวไทย
กระจายรายได้สู่ชุมชนค่ะ
ตอนเริ่มต้นแรกไปก็ค่อยล่องดูธรรมชาติสองข้างทางไป
ก็เป็นป่าใช่ไหมฮะ ป่าคลองยัน
พอถึงช่วงจังหวะโอ้โค้งเลี้ยวแก่งน้ำก็ไม่สามารถดูได้แล้ว
ดู น้ำ หน่อยคอยดู ทางอย่างเดียวเลยนี่
มีสองแบบนะคะหนึ่งชั่วโมงกับสามชั่วโมงกับอุปสรรคถึงสิบแก่งด้วยกัน
คุณสุภาษาราบอกว่าจะไปแบบสามชั่วโมง
ไหวไหมไม่ไหว